มาที่เสียไม้พัทรเดชกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เออบอกเลยนะคะช่วงนี้งานละครก็รุ่งนะคะ
แล้วก็แววมาเหมือนจะมีโครงการสร้างบ้านซื้อบ้านอะไรนี่แหละ
มาอัปเดตกันนิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้เห็นหนุ่มไม้พัทรเดชค่ะรับงานทั่วทุกสารทิศเลย
คือไปไหนเนี่ยงานไหนผมรับหมดครับพี่
มีทั้งออกอีเวนต์ก็ไม่ต้องแปลกใจคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าตอนนี้หนุ่มไม้เนี่ยเขาเร่งเมคมันนี่เก็บเงินสร้างบ้านให้ครอบครัว

โถเอ้ยคุณพ่อคุณเอ้ยน่าเอ็นดูนะคะ
หนุ่มไม้เนี่ยได้เล่าความตั้งใจในงานอีเวนต์เมื่อวานก่อนนะคะ
ว่าตลอดสิบปีที่ทำงานในวงการบันเทิงมาเนี่ย
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็หามาได้ก็พยายามเก็บไว้
เพื่อจะสร้างบ้านให้กับคุณแม่และครอบครัวได้อยู่ด้วยกัน
ผู้ชายแบบนี้อยากได้มันเป็นพ่อของลูกนะบอกเลย

ซึ่งทุกวันนี้ค่ะบ้านที่หนุ่มไม้อยู่ที่กรุงเทพเนี่ย

หลายคนก็คงเริ่มสงสัยว่าโอ้โหไม้เธอเนี่ยไปถึงพระเอกดังเลยนะ
ทำไมไปเช่าบ้านเขาอยู่ล่ะงานละครก็มีตลอดตลอด

ทำไมไม่ซื้อบ้านเป็นของตัวเองสักทีจ๊ะ
งานนี้ค่ะหนุ่มไม้เนี่ยเขาก็มาเคลียร์ให้ฟังแบบชัดนะ

มีความคิดเรื่องซื้อบ้านตั้งแต่สิบปีก่อนนู้นแล้ว
แต่ต้องพับแพลนไปค่ะเพราะว่าอยากได้ที่ดินเพื่อสร้างมากกว่า
แต่ก็ยังไม่เจอที่ถูกใจสักทีค่ะ
ส่วนบ้านหลังนี้จะเป็นเรือนหอในอนาคต
เผื่อเอาไว้สร้างครอบครัวกับสาวปุ๊กลุ๊กหรือเปล่า

อยากสร้างบ้านครับอยากมีบ้านให้คุณแม่
จริงอยู่วงการมาเกือบเป็นสิบปีแล้ว

บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็ยังเช่าอยู่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็ยังเช่าอยู่
จะซื้อมาหลายปีแล้วเราก็อดใจไงแบบ
จะเอาแบบดีกว่านี้
เอาแบบอยากมีพื้นที่ให้แม่ได้เดินเล่น
ยังมีต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็เลยรอ

มาอยู่ด้วยกันแหละอะไรอย่างนี้ฮะมีคุยกับ

คุยก็ศึกษาดูใจกัน โอ้ย จะถามเมื่อ

ฉันเห็นใจพี่น้องออนมากนะคะไปสัมภาษณ์นี่ก็แบบโอ้โห
เขินไปยิ้มไปอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้ค่ะหนุ่มไม้เขาก็มีข่าวดีมาฝากแฟนละครด้วยนะ
เพราะว่าเพิ่งไปฟิตติ้งละครเรื่องใหม่มา
ในรอยทรายค่ะมาแบบสดร้อนเลย
ครั้งนี้ท้าทายสุดเลยค่ะเพราะว่าต้องรับบทเป็นสามคาแรคเตอร์

อันนี้เล่นสามคาแรคเตอร์เลยจ้ะเออนะคะแถมเรื่องนี้ค่ะ
ยังเป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกด้วย
กับนางเอกที่สาแล้วก็น้องสกายค่ะ

น่ารักเหมือนกันนะหนุ่มไม้นะคะ
ก็ขอให้แบบว่าเจอที่ดินสร้างบ้านเหมาะไวก็แล้วกันนะคะ
อยากรู้จริงว่าเป็นเรือนห่อหรือเปล่า

เขาก็วางแผนไว้ในอนาคตนะคุณผู้ชมนะ